บอกเลยว่าเรานะคะพาไปดูนักร้อง นักร้องสมัยนี้จะมายืนร้องเพลงอย่างเดียวอ่าดี
มันไม่ปังคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะต้องไปก่อนเวลาไปทำอะไร
ไม่ได้ไปเตรียมตัวนะไปขอพรก่อนไปไหว้พระขอพร
ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่ทำการแสดงอะไรอย่างนี้นะคะ
เช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งสาวดอกแคร์ท็อปไลน์เมื่อวานนี้ค่ะ
มีคิวไปแสดงคอนเสิร์ตที่ชะอำขากลับผ่านสมุทรสงครามแวะอะไร
แวะกินน้ำมะพร้าวเหรอ เออแวะไปขอพรก่อนที่ท้าวเวสสุวรรณคุณผู้ชม ไม่ใช่
ทำการเสี่ยงเซียมซียักษ์เขย่าเขย่าเขย่านะฮะแล้วดูการเขย่าเซียมซีของเธอจะบอกเลยอุ้ย
แม่คุณกว่าจะออกมาแต่ละเลขปวดแขนแทนซะละเกินนะคะแล้วเลขที่เธอได้จากการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ก็คือ
ดูดิ ดูดีๆอะหยิบขึ้นมาแม่จ๋าหนึ่งเก้าคุณผู้ชมนะฮะส่องหน่อยส่องหน่อย
นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะจุดทูปตัวเลขขอจากท่านต่ออีกด้วยจะได้เลขอะไรไปชมกันแบบเต็มตา
จุดธูปแล้วนะคะสามตัวค่ะ งวดนี้งวดนี้จุดได้สามเจ็ด ห้าสามเจ็ด ห้า
เมื่อกี้ไปจับปิงปองมานะคะ ของปู่ไข่ ปู่ไข่วัดเจดีย์นะคะ เมื่อกี้ห้าสามค่ะ นี่
เลขคล้ายๆกันเลยนะคะ อันนี้ของหนู ลุ้นกันค่ะ งวดที่แล้วก็สามเจ็ดก็ไม่ได้กลับเจ็ดสามนะคะ
แต่ว่างวดนี้เดี๋ยวลุ้นกันดูค่ะ สาม สี่หนึ่งเก้า ธูปท้าวเวสสามเจ็ดห้า
แล้วก็มีทูบจากไอ้ไข่อีกอะไรนะห้าสามโอ้โหยิ่งกว่าเมาควันทูบอีกคราวนี้
โอ้โหรอลุ้นแล้วนะคะเพราะว่าเป็นรอบของปีใหม่ไทยสงกรานต์ด้วยนะคะ